ตอนนี้กระแสเรื่องเมียกำลังมาแรง

มันตีหน้าผากของพี่ป้องนวัดกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
แต่ว่าล่าสุดเขาบอกว่ามีภาพกุ๊กกิ๊กน่ารัก
ที่พี่ป้องพาเมียในจอ

จอเนี่ยคือคุณบีน้ำทิพย์นั่นเองนะคะ

ด้วยความบทบาทที่มันเจ้าชู้เข้าตาเนี่ยคุณ
เพราะว่าแฟนละครก็เลยอินจัดตอนนี้นะคะ

ซึ่งดิฉันไม่คิดว่าพี่ป้องจะโดนทำอะไรแบบนี้

นี่ยกเท้าแตะหน้าจอทีวีคุณผู้ชม
พร้อมกับแคปชั่นสาธยายความชั่วร้ายของผู้ชายหลายเมีย
ฟิตแบ็คดีอย่างนี้หมายถึงฟิตแบ็คละครนะ
ไม่ได้ feedback การกระทำนะคุณ เออพี่ป้องจะว่ายังไงบ้างโดนขนาดนี้ค่ะ แรงมาก

เวลาคนอื่นเพื่อนนักแสดงที่เล่นแบบบทร้ายอะไรอย่างนี้
แล้วได้เห็นของตัวเองก็แปลกดีครับ

เป็นอุทาหรณ์แล้วกันให้คนที่ดูละครคนที่มีครอบครัว
หรือคนที่คิดอยากจะมีครอบครัวเนี่ยได้รู้ว่าเออเป็นยังไงอะไรอย่างนี้หลายอย่างทั้ง
ทั้งทีมทั้งเรื่องทั้งสมัยนี้ไม่มีใครตามดูพระเอกคนนี้หรอกครับถ้าแบบว่า
ทำไมสนุกจริงถ้าคอนเทนต์ไม่ดีเรื่องน่าเบื่อ
ต่อให้เป็นแบบโอ้โหแบทพีชไปเล่นก็ไม่ดู
คืออยู่ที่ทีมงานสำคัญมากนะครับ
ส่วนทริปไปจีนล่าสุดค่ะเฮียป้องก็ขอควง
ภรรยาหรือว่าเมียใน ละคร คุณ อรุณา
โชว์ตัวกันที่เมืองจีนนะคะพร้อมกับแคปชั่นที่คนเข้ามาแซวว่าแหม

ดีใจที่แบบเออเหมือนกับได้มาด้วยกันเลย

พาไปกินติ่มซำพาไป เที่ยว

น่ารักอะพี่ป้องชีวิตจริงพี่ป้อง

อืมพูดไม่พูดดีกว่านะคะคุณผู้ชม

แต่ตอนนี้เป็นตัวเป็นตนไม่มีนะคะ